วันนี้ไปดูที่พระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีก่อเหตุขับรถยนต์
แล้วก็ไปกรีดป้ายหาเสียงของผู้สมัครสอสอ
ภูมิใจไทยเขตห้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เสียหายไปกว่าห้าสิบป้ายค่ะ

คนก่อเหตุคือนายนัทธวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดปี

เทียบกับป้ายหาเสียงของนายประดิษฐ์สังขจาย
สมัครสอสอเขตห้าภูมิใจไทย
อยู่ริมถนนในจังหวัดพระนครศรีธุยา
ไล่ตั้งแต่สามแยกอบตบ้านโพอำเภอเสนาลงไปใช้กรีดมี

เสร็จแล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไปคุณผู้ชมค่ะ

ก็พบว่าป้ายหาเสียงริมถนนตำบลเจ้า
ตำบลเจ้าเสด็จตำบลบ้านแพน
ตำบลบ้านโพตำบลรางจราเข้อำเภอเสนา

ก็เชื่อว่าคนก่อเหตุจงใจทำลาย
แผ่นป้ายหาเสียงของตนนะคะ

ก็ก่อนหน้านี้ก็ถูกทำลายป้ายหาเสียงมาแล้ว

ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนก็ตักเตือนไป
ไม่เอาเรื่องเพราะว่าเป็นความคึกขนอง

ตำรวจสพเสนาก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ

ได้ที่บ้านพักในตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาค่ะ

เอามีดกรีดป้ายหาเสียงแปดป้ายจริง

นายนัทธวุฒิทำให้เสียทรัพย์ค่ะ

ตำรวจกำลังสืบสวนต่อไปนะคะ

มีญาติซึ่งใกล้ชิดกับกลุ่มพรรคการเมืองหนึ่งด้วยค่ะ